ไปที่จังหวัดบุรีรำหนุ่มนางรองคนหนึ่งเนี่ย

น้อยใจภรรยาปีนขึ้นไปบนเสาสูงกว่าแปดสิบเมตร

กล่อมกันแทบแย่ฮะ

กลับบ้านพ่อ จะขับแล้ว พ่อกินข้าวยัง
เขาเครียดเรื่องอะไร ลงมาอยู่
เขาก็ลูกเด้อ
โอเคยังลงเลยนะ

ทำไมเป็นแบบนี้

น
ต้องเอาเมียเอาลูกแล้วเอาพ่อของคนที่ปีนเนี่ย
มาต่อคิวช่วยกันกล่อมฮะ
เพราะว่ามณัสวีกระแสเทพหรือปอนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

เสาสูงแปดสิบเมตรแกปีนขึ้นเกือบสุดอะ

แต่แกปีนขึ้นมาขอบเสาที่มันออกไปชะง่อนออกมา

หรือหมดแรงมีโอกาสตกได้

โอ้โห นี่ไงโอ้หวัดเสียว

สุดท้ายแล้วภรรยาของนายมนัสวี
ก็คือคุณพรทิชาต้องมาพยายามเกลี้ยกล่อมฮะ

แล้วนายมนัสวีค่อยไต่ตุด

สาเหตุเกิดจากเหมือนกับความห่างไกลความน้อยใจ
พอเมียมีลูกใช่ไหมภรรยามีลูก
แล้วก็แยกกันทำงานแยกกันทำงานคนละพื้นที่
ดังนั้นแทบไม่เจอหน้าลูกไม่เจอหน้าเมีย
ก็เลยเกิดความน้อยใจปีนขึ้นไปแบบนี้
เดี๋ยวฟังจากคุณพรทิชาภรรยาของนายปอนมนัสวี อืม เขา น้อยใจเรื่อยๆมาค่ะครั้งนี้เขาก็ไปมาหนีเขามาอยู่บ้านย่าบ่อยค่ะเขาหนีมาอยู่บ้านย่าบ่อยน้อยใจเมื่อไรก็มาแต่ครั้งนี้เขามาแล้วเขามาทำแบบนี้เลย เขาก็คิดว่าหนูมีใหม่ ใหม่อย่างเงี้ยเหรอ
หนูไม่สนใจเขาค่ะ ครับแล้วแล้วจริงๆจริงๆแล้วเป็นยังไงก็คือเราก็อธิบายให้เขาเข้าใจตลอด ไม่ค่ะหนูอยู่บ้านเลี้ยงลูกอ่อนอยู่บ้านค่ะซอยหมาก
ทำงานซอยหมากค่ะเลี้ยงลูกด้วย มนัสวีใจจะน้อยเกินไปแล้ว
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคุณพรทิชาเพิ่งคลอดลูกออกมา

ดังนั้นจึงไม่มีเวลาที่จะกลับมาหาสามี

แต่คุณย่าของนายปอนหรือมนัสวี
คลี่คลายเรื่องนี้เอากุญแจมาไขให้ดูเลย

เกิดจากภรรยาห้ามขี่มอเตอร์ไซค์

คุณย่าอธิบายใหม่ว่าเหตุการณ์นี้

เหตุการณ์งานนี้คือเมียไม่ให้ขี่มอเตอร์ไซค์

พอน้อยใจก็เลยปีนเสาสัญญาณสูงแปดสิบเมตร
ดังนั้นทางบ้านมีมติและเอาลงมติเรียบร้อย
เดี๋ยวจะดาวน์มอเตอร์ไซค์ให้ปอนขี่
อยากจะไปหาที่ไหนก็ไปก็แล้วกัน
จะได้ไม่ได้ขึ้นปีนเสาไฟแบบนี้อีกฮะ

แต่ไปมากลายเป็นเรื่องของไม่ให้ขี่มอเตอร์ไซค์

บอกอะไรฮะผู้หญิงเขาคลอดออกมา

แล้วจะบอกคุณปอนอีกนิดหนึ่งนะคะ

ถ้าเกิดว่าในใจไม่ได้คิดอยากจะตายจริง